ทีนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะว่าช่วงโควิดระบาดแบบนี้นะคะ
งานแสดงต่างก็ถูกงดไปก่อนแน่นอนนะคะที่อีสานค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ศิลปินหมอลำประยุกต์คุณเขามีการไปไลฟ์สดนะคะ
ทำเป็นรายการเลยชื่อว่าฟังลำยามแรง

เพราะว่าเขาก็จะมีการชวนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทางภาคอีสานมาช่วยกันด้วย
แล้วก็ใครที่ช่วงนี้ยังตกงานอยู่นะคะก็มาร่วมแสดงค่ะ
เห็นบอกว่าเพจนี้มีคนติดตามกว่าสามแสนคนนะ

คือหลายคนดูแล้วบอกโอ้โหก็ช่วยให้คลายเครียดไปได้เปราะหนึ่งนะ

ดีค่ะคือเอาจริงไม่ใช่เฉพาะพี่น้องภาคอีสานนะที่ดูได้

นี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงคณะหมอลำประยุกต์นะคะ
นำโดยโจอี้ศรีเมืองขอน
หรือชื่อจริงก็คือนายนัทธพงศ์เรืองวิริยนุกูลนะฮะ
คนที่สองคือแหมที่ฉันชอบชื่อเขาจังเลย

ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ระบุมา
ชื่อจริงก็คือจำนงนามมารนะคะ
ได้ร่วมกับศิลปินหมอลำเยาวชนจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
และมหาวิทยาลัยมหามกุฎราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานนะคะ
มาร่วมกันค่ะแสดงสดเลยนะผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์
คุณเห็นชื่อรายการไหมนี่เขาถ่ายทอดสดแบบนี้ด้วย

ฟังลำยามแรง ฟังลำยามแรง
เออนั่นแหละนั่นแหละนะคะต้องให้ลูกหลานชาวอีสานพูดนะ
นะฮะนี่เป็นการเปิดพื้นที่แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องเนี่ย
โชว์ฝีมือร้องลำเพื่อสืบสารวัฒนธรรมในช่วงโควิด สิบเก้า
ที่ไม่มีเวทีให้น้องได้แสดงออกด้วยนะคะ
โดยเจ้าของเพจโจอี้ศรีเมืองขอนก็คือคุณนัทธพงศ์บอกว่า
นอกจากการไลฟ์แต่ละครั้งแล้วก็จะเปิดเวทีให้บรรดา
นักศึกษาที่มีความสามารถดีนะดีนะคะ
นักศึกษาที่มีความสามารถก็จะมีเวทีได้ร่วมแสดงออก

ให้น้องเนี่ยนอกจากแสดงความสามารถของตัวเองแล้ว
ได้มีการสร้างฐานแฟนคลับด้วยนะฮะ
เปิดพื้นที่ให้กับบรรดาศิลปินหมอลำอีกหลายท่าน
คณะที่ประสบปัญหาถูกเลื่อน
หรือยกเลิกการแสดงในช่วงโควิดสิบเก้านะคะ
ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละมาร่วมกับเขา
เพราะคุณรู้ไหมทีมงานพร้อมมาก
มีทั้งกล้องมีทั้งนักดนตรีมีทั้งเพจ
แล้วเพจเนี่ยมีคนติดตามกว่าสามแสนคน

ไม่ธรรมดาพี่เบิร์ตก๊อฟนึกออกไหม

ใช่นี่เห็นไหมฟังลำยามแรง
คือเพจเนี่ยมีคนติดตามสามแสนกว่าคน
เขาให้โอกาสน้องนะที่มีความสามารถ
ด้านเรื่องของการร้องเพลงหมอลำ

นึกออกไหมคะเพจสามแสนกว่า
แล้วถ้าเกิดว่าลูกเพจติดใจน้องเนี่ยเขาก็ไปตามต่อไง

ฟังมาถึงตรงนี้แล้วที่ฉันเห็นแล้วก็สนุก
เมื่อกี้แอบปรบมือแอบแบบโยกตัวไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมอยากฟังไหมคะอยากดูไหมคะ
รายการดีแบบนี้นะคะฟังลำยามแรงนะคะดูได้เลยนะคะ
เขามีการถ่ายทอดสดทุกวันศุกร์ตั้งแต่สองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
แล้วก็จะบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหยอดชมไม่น้อยนะฮะ
คนชมราวสักประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คน
และที่สำคัญเนี่ยติดตามย้อนหลังได้ด้วยนะจ๊ะ

ทำเป็นเล่นไปนะทำให้ดีน้องทำให้ดีครับ